คุณผู้ชมคะข่าวนี้ก็อยากให้ดูค่ะคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นทหารด้วยนะ ครับ
เรื่องนี้เนี่ยชิงทองข้ามอำเภอ สุดท้ายก็เจอรวบตัว ครับ
อยากให้ดูดูเหลือเกินเพราะว่าทุกอย่างมันพอเหมาะพอเจาะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเพราะอะไรถึงโดนรวบตัวเร็วค่ะ

ทำเป็นจะลองทองนะส่องกระจกสักนิดนึง
แล้วสุดท้ายนะเขาได้ไปเส้นละสองบาท
นเนี่ยน้ำหนักรวมแล้วเนี่ยคือได้ไปสี่บาทนะ

ที่ตำบลพันดอนอำเภอกุมภาวะปีที่อุดรนะคุณผู้ชม
จังหวะที่เจ้าของร้านเผลอตัวผู้ชายคนนี้โจรคนนี้ค่ะ
ทีนี้จากอำเภอกุมภาวาปีที่ดิฉันบอกว่าชิงทองข้ามอำเภอน่ะ
คนร้ายนะเขาข้ามไปที่อำเภอเมือง

เอาทองนี้ไปขายที่อีกร้านหนึ่งค่ะ
จะชิงมาจากอีกร้านหนึ่งจะไปขายที่ร้านหนึ่ง

บ่ายโมงครึ่งปั๊บไปเลยไปอีกอำเภอนึง
เอาทองไปขายที่ห้างทองเยาวราชนนสูง
ตอนรอคิวจะขายนะเพราะร้านนี้เขามีลูกค้าอยู่
ส่วนผู้ชายผู้ก่อเหตุรอคิวจะขายอยู่
เออคุณเอ้ยบุญบาป

เขาเป็นพี่น้องกับร้านแรกที่โจรไปชิงทองมา

แล้วยังไงอะ เขาแจ้งกันในกลุ่มไลน์ร้านทองเรียบร้อยแล้ว
ว่าร้านพี่เนี่ยโดนชิงทองมา

บอกว่าอ๋อเนี่ยซื้อมาจากตัวเมืองอุดรนี่แหละนี่เพิ่งซื้อให้แฟนใส่ได้ไม่กี่วันเองเนี่ย
ใหม่ๆอยู่เลยแต่พอดีต้องใช้เงินก็เลยเอามาขาย ตอนนั้นน่ะเจ้าของร้านเขาดูเขาเขาอยู่กับทองมาทั้งชีวิตอะ รู้อยู่แล้วว่านี่คือทองใหม่ยังไม่ได้มีการใส่ไม่ได้มีรอยขูดขีดอะไรเลยอะ ใช่ฮะ และอีก
อย่างหนึ่งเขามีเครือข่ายไงร้านทองเขาบอกต่อกันทางไลน์

แล้วคุณคิดดูสิจำลายร้านจำลายสร้อยอะ
จำลายทองได้เลยว่านี่คือร้านของญาติกันของพี่แท้นั่นแหละ

เขานะบอกให้แฟนนุ่มของเขานะ
มาคุยกับเจ้าโจรคนนี้ก่อน ก็ทำทีเป็นแบบ ครับ
ตอนนั้นก็แบบอ๋อเหรอค่ากำเน็ตมันอย่างนู้นอย่างนี้นะ
ระหว่างนั้นโทรแจ้งตำรวจจ้ะตำรวจมาประกบด้านหลังเลยค่ะ

ผู้ชายคนนี้คือสิบตีราชันขามรัฐอายุยี่สิบสามปี
อย่างที่บอกเขาเป็นทหารค่ะก็ให้การรับสารภาพนะ
ว่าผมก่อเหตุจริงไปชิงทองจากร้านแรก
กุมภาวะปีมาจริงแล้วก็มาขายที่อำเภอเมือง
ผมเป็นหนี้ทีนี้ตำรวจก็เลยนี่ค่ะรวบตัวเลย
ก็โดนข้อหาวิ่งราวทรัพย์นะคะ
โอ้โหขโมยจากร้านพี่ไปขายที่ร้านน้อง
น้องเลยคุยกับพี่บอกพี่โจรมาตรงนี้แล้วเสร็จแล้ว อ่า ใช่ค่ะ